ช่วงแรกแบบนี้เราถามไปว่าเอ๊ะหน้าหนาวแบบนี้ไปเที่ยวไหนดี

ใช่เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวลมหนาวพัดมาอีกแล้ว

หนาวแล้วหนาวแล้วพี่จ๊ะ

แล้วจะไปไหนกันดี

เพราะว่าตอนนี้ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นี่นะมันสวยมากคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะที่กิวแม่ปานเนี่ยค่ะเนี่ย

โอ้โหทำไมหมอกมันลงหนาขนาดนี้

อุณหภูมิอยู่ที่หกองศาเซลเซียสไงคะ

ก็เลยเต็มไปด้วยหมอกปกคลุมทั่วพื้นที่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวแล้ว

อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็เลยเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิวแม่ปาน
เกี่ยวแม่ปานี่ถือว่าเป็นสวรรค์บนดินก็ว่าได้

เพราะว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามตามธรรมชาติ
เพื่อให้ธรรมชาติฟื้นฟูตอนนี้ยิ่งสวยงามมากเลยนะคะ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปกิวแม่ปาน
ศึกษาเส้นทางธรรมชาติระยะสั้นแบบนี้แล้ว
ก็สามารถไปกันได้ไม่ยากเลยค่ะ
โดยเส้นทางนั้นนะคะก็จะผ่านป่าดิบเขา
ไปยังทุ่งย่าโล่งกว้างของสรรเกี่ยวแม่ปาน
มาเรื่อยค่ะก็จะมาถึงจุดชมวิวสูงสุด
เนี่ยค่ะเป็นเส้นทางที่เลาะเลี้ยวไปตามป่าไม้เนี่ยนะคะ
ถัดจากนั้นแล้วคุณผู้ชมก็จะได้ไปชมจุดชมวิว
ที่เดินลัดเลาะไปหน้าผาอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะคะ
ก็คือจะมีต้นกุหลาบพันปีสีแดงสดค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าจะได้เห็นความงามในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
ใครที่อยากจะไปถ่ายภาพเอาตัวเองไปแทรกในดงกุหลาบ
เอาไปแทรกในผืนป่าแบบนี้ไปกันได้
หรืออยากจะเข้าไปดูข้อมูลกันก่อน

มนี่ภาพนิ่งยังสวยขนาดนี้เลยนะ
หน้าหนาวแบบนี้หลายคนก็คิดจะไปเที่ยวภาคเหนือ

เชียงใหม่นี่ก็เป็นจุดหมายปลายทางของหลายคนที่วางแผนเอาไว้
ค่ะไปง่ายเดินทางสะดวกที่กินที่เที่ยวเยอะเลย